อีกเหตุการณ์หนึ่งก็หวิดระเบิดตุ้มต้ามนะฮะ
เพราะว่ารถบรรทุกหกล้อเลี้ยวเข้ามาจะทำธุระจะเข้าห้องน้ำ

พอลื่นแล้วเสียหลักชนอะไรรู้ไหมฮะ

คุณผู้ชมตู้จ่ายน้ำมันโดนชนแบบนี้

จ่ายหล่นออกมาเลยอย่างนั้น นะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เจ็ดโมงนะครับ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็รับแจ้ง
จากพนักงานปั๊มน้ำมันปตทสาขาวัดขนาน

รถบรรทุกหกล้อคันนี้เสียหลักฮะ
พุ่งชนตู้จ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายนะครับ
เหตุเกิดภายในปั๊มน้ำมันปตทสาขาวัดขนานฮะ

ปรากฏว่าพบรถบรรทุกหกล้อฮีโนสีขาวนะครับ

บริษัทจำกัดพงพิบูลเจริญทรัพย์

สอบสวนทางคนขับคันนี้นะคุณ
เขาบอกเขาให้การบอกว่ากำลังขับรถส่งสินค้า
แล้วก็นำสินค้าพวกพัสดุจากสุราธานีมากับลูกน้อง
คนขับเนี่ยมือสองนะฮะ
เพื่อที่จะไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ปัตตานี
ขับมาถึงที่ปั๊มปตทสาขาวัดขนานแห่งนี้

ผมอยากทำธุระผมขอแวะจอดเข้าห้องน้ำหน่อย
แต่ระหว่างที่เลี้ยวรถเข้าบริเวณปั๊มเนี่ยฮะ

เขาบอกคือตรงนี้ตรงพื้นน่าจะมีน้ำจากการที่ฝนมันตกลงมา
เนี่ยเขาชี้ให้ดูเลยบอกมันลื่นครับพี่
ผมบังคับรถไม่อยู่เลยยังดีนะตอนเลี้ยวมา

พอเลี้ยวไม่แรงก็บังคับไม่อยู่ก็พุ่งชนตู้จ่ายน้ำมันนี่แหละครับ
เขาบอกว่าขณะเกิดเหตุอยู่ช่วงเวลาตีสามใกล้จะตีสี่แล้ว
ไม่มีพนักงานอยู่ที่ตู้จ่ายน้ำมันนะครับ
มีเพียงพนักงานทำงานอยู่ในตู้เก็บเงิน
โอ้โหยังโชคดีนะไม่งั้นตอนพุ่งไปแล้วไปชนเด็ก

ทีนี้เขาก็พร้อมที่จะให้ประกันรถเข้ามารับผิดชอบ
ประเมินค่าเสียหายพร้อมกับออกใบเคลมให้กับทางปั๊มน้ำมันปตท.
เพื่อนำไปสู่การซ่อมสิ่งที่มันพังเสียหายด้วยนะครับ
นักงานสอบสวนก็บันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ